ต้องบอกว่าในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้
มันจะมีเรื่องราวที่เป็นการประมวลเหตุการณ์ต่าง
แต่ในครั้งนี้เราจะมาติดตามฉายาของคนในวงการบันเทิง
ที่สร้างเรื่องราวสั่นสะเทือนวงการมาแล้ว
ตลอดปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมานะคะ
โดยสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
เขาได้มีการมอบฉายาสิบฉายาให้กับเหล่าดารา
จะมีใครกันบ้างเผ็ดแค่ไหนไปดูพร้อมกันค่ะ

ที่ทำให้เสกโลโซกลายเป็นบล็อกเกอร์ชื่อเช้า
จากกรณีสาดแข้งประเคนหมัดใส่สาวธอม
อดีตลูกน้องคนสนิทของการวิภากร
โชคดีเรื่องจบที่การไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหาย
และสารตัดสินให้รอลงอาญาสองปี
จึงทำให้ร็อกเกอร์เลือดร้อนกลับตัวเป็นคนใหม่

ไม่สนุกในการทำเรื่องแบบนี้นะครับ
คาดว่าจะหยุดเตะคนอีกนานนะครับ
จนต้องมอบฉายาโลโซงดโชว์ไทยไฟฟ์

ได้กอดฉายาพักจอเพราะท้องค่ะ
หลังจากจูงมือหวานใจเบ้นอัครกิจ

แถลงข่าวดีตั้งท้องแล้วสี่เดือน
และขณะนี้เตรียมวางมือจากหน้าจอ
เพื่อเตรียมตัวเป็นคุณแม่มือใหม่

ตัดสินใจจะหลดปากกาเซ็นใบหย่าเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
จึงได้รับฉายาโสดแล้วจ้า
พร้อมโต้ข่าวลืมมือที่สามและทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ทั้งนี้ยืนยันว่าจากกันด้วยดีและเข้าใจ
ต้องกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้ง

อุปสรรคแม่และพี่สาวฝ่ายหญิงไม่ปลื้ม
จนเกิดเรื่องราวดราม่าแม่ตามหาลูกสาว

ด้วยการจูงมือกันทำบุญพร้อมหน้าครอบครัว
และระบุด้วยว่ารักครั้งนี้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่
จึงไม่มีอะไรที่เหมาะไปกว่าฉายา
รักแท้ไม่แพ้อุปสรรค
เคยเป็นพี่น้องที่รักใคร่กันมาก่อน
แต่กลับต้องบาดม้างเพราะปัญหาธุรกิจฟิสเนส
สำหรับสื่อเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดา
และนางเอกสายแบ๊วเจนนี่เทียนโพสุวรรณ

เพราะไม่มีคำว่าพี่น้องในเรื่องธุรกิจ

ยกให้คู่นี้ไปอย่างไม่ต้องสงสัย

ฮะ กราบรถกู

คือฉายาที่อธิบายพฤติกรรมสุดกลาง

ที่ทำร้ายคู่กรณีที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเฉียวชน
พร้อมบังคับให้กราบรถคันงามของเขา
กลายเป็นข่าวเช้ากระหึ่มโซเชียล
สุดท้ายพิธีกรหนุ่มถูกต้นสังกัด

และต้องคดีตามกฎหมาย

ทำเอาอุ้มลักษณาต้องหลบเรื่องหนักหน่วงทั้งโลก

เจอคดีความทำร้ายร่างกายลูกชายในพลที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยก่อนหน้าที่อุ้มจะเปิดตัวคบหาแฟนหนุ่มนอกวงการ

เพื่อเอาชนะใจดาราสาวเซ็กซี่ให้ได้
แต่สุดท้ายฝ่ายหญิงไม่ให้โอกาสไปต่อ

หนีคุณหอยเจอคุณโหดไปตามระเบียบ
ส่วนฉายาบวกด้านผลงานสร้างชื่อ
ก็ต้องยกให้นางเอกแต้วนัทพร
ที่ก้าวมารับบทบาทสองบุคลิก

ส่งผลให้ละครมีเรตติ้งสูงสุด

เธอจึงซิลฉายาคำแก้วให้แต้วเกิด

ชื่อนี้การันตีฝีมือทางการแสดง
บทคุณอุบลนางรำหลวงแห่งราชสำนัก
ที่ถูกจองจำวิญญาณเพื่อรอวันทวงแค้น
นางเอกคนเก่งเล่นได้ประทับใจสมชื่อ

และเทพบุตรเจ็ดสิบล้านคือฉายา
ที่มอบให้ร็อกเกอร์ใจบุญตูนบอดี้แลม
ที่อุทิศแรงกายแรงใจวิ่งการกุศล สิบ วัน สี่ร้อย กิโลเมตร

เพื่อระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์

โดยตลอดเส้นทางเขาได้รับน้ำใจจากคนไทยท่วมท้น
รวมยอดบริจาคมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท
เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างแท้จริง ไม่อยากพลาดรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่กดเลยกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดรายการดีๆ